ของเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านเขาไปพบกับดวงไฟปริศนา
ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมา
ไปดูกันหน่อยไหมว่าดวงไฟที่ว่ามันเหมือนอะไร

หยุดเลยเห็นไหมแล้วรออะไรรอไฟเขียว
อุ้ยแต่คุณมันกระพริบกระพริบอะ

มันไม่ได้เกี่ยวกับไฟจราจรอะไรเลยไฟจราจรอะไรจะไปขึ้นอยู่บนยอดมะพร้าวสูงขนาดนั้นได้คุณ

เอามาดูกันดีกว่าว่าชาวบ้านเขาว่ากันยังไงบ้างแต่ที่รู้รู้เขาแตกตื่นฮือฮาตกอกตกใจกันไปหมดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสร้างดู่ตำบลแวงอำเภอแสวงสว่างดินแดนจังหวัดสกลนครนะคะช่วงวันเขาดาวสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอน หนึ่งทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที
เขาบันทึกไว้มันจะมีเวลาบอกหมดเลย
เขาบอกว่าเพิ่งจะนำคลิปนี้มาลงเพราะว่าอยากจะให้ชาวเน็ตและคุณผู้ชมเนี่ยนะช่วยหาคำตอบกันหน่อยซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันน่าตกใจมากแล้วช่วงที่เกิดดวงไฟประหลาดเนี่ยครอบครัวของคุณบีกำลังนั่งกินเลี้ยงปีใหม่กันอยู่ จู่ เฮ้ย
จู่เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยไฟสีแดงปรากฏขึ้นที่หลังบ้าน แล้วพื้นที่ด้านหลังมันเป็นทุ่งนาทั้งหมด ไม่มีเสาไฟ ไม่มีสัญญาณ เออ โอ้ ค่ะ

อะงั้นเรามาลองดูซิว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดขึ้นวันอะไร

ช่วงเวลาสักทุ่มห้าสิบเจ็ดประมาณสักสองทุ่ม

เออแต่นั่นก็มีเหตุผลเหมือนกัน
หรืออาจจะเป็นโคมลอยที่เขาใช้กระดาษสีแดงห่อ

ถ้าเกิดว่ามันใช้เป็นสีแดงขึ้นมาแล้วในช่วงจังหวะที่มันกำลัง

ลอยลงขึ้นแล้วแล้วมันลงแล้วมันอาจจะมีการเผาไหม้

มันเหมือนกับว่าดวงไฟนั้นมันแยกออก

มันแยกเป็นสองดวงแล้วมันก็หายวับไปมันอาจจะเกิดการเผาไหม้แล้วแยกตัวออกมาแล้วก็ดับ
หายไป อันนี้คืออธิบายแบบว่าลองลองคิดจินตนาการดูมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้

เฮ้ยทำไมคุณคิดเป็นวิทยาศาสตร์อะวันนี้
คิดเป็นวิทยาศาสตร์คิดเป็นแบบว่ามีความเป็นไปได้
แต่ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของวิญญาณไหม

งั้นมาดูเรื่องของความเชื่อยังไงชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าดวงไฟนี้เป็นไฟของว่าน
หรือว่าพืชที่ปลูกเอาไว้ใต้ดิน
แต่ว่าจะมีแบบเหมือนของหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้
ถ้าปล่อยไว้นานหรือไม่ได้มีใครขุดขึ้นมาเนี่ยนะคะมันจะปรากฏขึ้นมาเป็นดวงไฟแล้วลอยขึ้นมาจากพื้นดินเ พื่อส่งสัญญาณให้คนที่ปลูกหรือลูกหลานเนี่ยไปขุดขึ้นมา อันนี้คือความเชื่อ นะคะคุณผู้ชมส่วนชาวเน็ตเนี่ยความเห็นก็ต่างกันออกไปอย่างที่บอกเยอะแยะมากมายบางคนก็อีกหนึ่งความเชื่อเขาว่าเป็นดวง ครับ เออ ครับ